สินจ้า

ในรายการเดี๋ยวจะมาเปิดฟลอร์ต้อนรับกันแบบว่า
ให้ม่วนคึกคักอย่างมันแน่นอน
ใช่ค่ะแต่ก่อนจะไปม่วนกันคุณผู้ชมค่ะ
ตามบอสบอยสิริชัยและแอนอรดี
ไปงานบุญกันก่อนเลยค่ะ

ล่าสุดนี่เมื่อวานนี้เขาจับมือกัน
ไปร่วมพิธีบวงสวงที่วัดป่าเทพิทักษ์
ตำบลอ้อมกออำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะทางด้านของสาวแอนอรดี

ได้ร่วมกับทางวัดจัดงาน
วงสวงปู่ศรีสุโธย่าศรีปฐุมา
ซึ่งนอกจากแฟนคลับของทั้งคู่แล้ว
ก็ยังมีชาวบ้านที่เขาศรัทธา
เดินทางมาร่วมงานกันเยอะมากเลยค่ะ

ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีเลขมงคลบ้างเหรอนะคะ
เพราะว่าสาวแอนเนี่ยได้ทำการบอกยอดเงิน
ที่แฟนคลับเขาร่วมบริจาคมา
ว่ามียอดทำบุญสูงถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
โหเยอะมากนะ
ซึ่งเธอก็ได้สมทบเพิ่มเข้าไปอีก
ให้มันได้ยอดแบบกลม
ซึ่งสาวแอนเองก็เชื่อว่านี่เป็นเลขมงคล

เพราะทางด้านบอสบอยสิริชัย
เขาได้โชว์ยอดบริจาคทั้งหมดทั้งมวลในงานนี้ว่า
สิริรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดคือยอด

แอนอรดีนะคะยังได้ทำการร้องเพลงถวายเสียงปู่กับย่าด้วย
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศม่วนกันสักนิดนึงค่ะ

ต้องขออนุโมทนาบุญกับซ้อแอนแล้วก็บอสบอยด้วยนะจ๊ะ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องขอบอกเลยว่าอิจฉามาก

เนี่ยเขาคอยดูแลเอาอกเอาใจอยู่ตลอดเวลาคุณดูสิ
ว่าดูแลดีทุกขั้นตอนจริงแบบนี้จะไม่ให้อิจฉาได้ยังไงอะเนาะ
เอาค่ะไปต่อค่ะคนนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวพ่อจะแคร์เพื่อ
เรากำลังพูดถึงเจ้าพ่อมนศิษย์คำซอย
ที่มาโพสต์เอาใจนักเสี่ยงโชคพร้อมกับเสื้อสีแดงสุดมงคลนะคะ

มาพร้อมกับตัวเลขที่ตัวเองชอบอีกแล้วครับท่าน
เลขที่ชอบก็คือเจ็ดหนึ่งสองและเจ็ดห้าเจ็ดพร้อมกับบอกว่าตัดเอานะ
พี่มนต์สิทธิ์ให้ตัดอะไรยังไงคุณผู้ชมดูเอาเองนะ
ก่อนจะมีการทิ้งท้ายว่างวดนี้ไม่กล้าซื้อเยอะครับ
ลอตเตอรี่แพงมากบ่นเฉยแพงก็ไม่เป็นไร
ผมก็ยังสนับสนุนรัฐบาลเหมือนเดิมครับท่าน
บ่นทีสะดุ้งทั้งบางนะพี่มนต์สิทธิ์นะ
แต่เท่าที่เราซูมดูเนี่ยนะซูมซ้ายซูมขวา

แกถือเป็นพัดเลยแต่ไม่มีเลขที่แกบอกว่าแกชอบ
เลยอะ แล้ว คุณผู้ชมใช่สับขาหลอกตลอดแล้วคิดดูนะว่าเนี่ย ชอบหลอก
แล้วพอเวลาถูกลอตเตอรี่มาทีเรามักจะเห็นแกถูกรางวัลอยู่บ่อยๆเนาะ คนดวงเฮง ใช่ รวมยำเลขซ้อแอนเมื่อสักครู่แล้วกันคุณผู้ชม
ฟังไม่ทันหนึ่งแปดห้าอย่างนี้หนึ่งเก้าศูนย์เลขที่แบบยอดกระถิ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มียอดตัวเลขจากพี่มนต์สิทธิ์ด้วยนะคะ